คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำลุงบุญมีได้ไหมคะ
คุณลุงที่เขาพิการทางการได้ยินก็คือหูตึง

ลุงบุญมีเนี่ยหายเข้าไปในป่า
ป่าบ้านทันทองจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังค้นหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
ก็เลยยุติการค้นหาเอาไว้ก่อน
ทีนี้ค่ะคนในครอบครัวก็เลยยังแอบเป็นห่วงไม่ได้
คือพอยุติไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงบุญมี

นางช่วยศรีสมค่ะเป็นน้องสาวของลุงบุญมี
นี่คือลุงบุญมีนะคะบอกว่าเวลาผ่านไป
โอ้โหถ้านับตั้งแต่วันที่หายไปยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็เกือบเดือนแล้วนะคะ
บอกว่ายังคอยถามตัวเองตลอดว่าพี่ชายอยู่ไหน
เป็นตายร้ายดีอย่างไรลูกหลานตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
นี่นะคะเป็นจดหมายที่น้องสาวเขียนเอาไว้
นางช่วยบอกว่าเขียนเอาไว้เมื่อสิบสี่กรกฎาคมค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยนะคะเธอร้องไห้เลยนะคะ
เธอบอกว่ายี่สิบแปดวันแล้วที่ลุงบุญมีพี่ชายของเธอหายตัวเข้าไปในป่า
คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ายุติการค้นหาชั่วคราวไปแล้วอะค่ะ
ใจหายอะเจ้าแบบว่าญาติพี่น้องก็ตามหากัน
หลังจากตั้งการเปิ่นยุดกันตามหาแล้วกับญาติพี่น้อง
ยังบ่ละความพยายามก็หากันอยู่แต่ก็บ่เจอเจ้า
เจ้าก็จะได้หวังเนอะหวังว่าเปิ่นคงจะ
ยังคงมีชีวิตอยู่หรือว่า
หรือว่ามันตายไปแล้วเนอะ
บ่ได้พาลงร้อยบน
จะไปตายจะได้อยู่
มันใจหายอะเจ้า
เหตุการณ์การหายตัวไปของลุงบุญมีนะคะ
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนวันนั้นมีสุริยุปราคาพอดี
ลุงบุญมีอายุหกสิบเจ็ดแล้วอะค่ะเป็นชาวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
หูตึงนะคะตาข้างขวาก็มองไม่เห็นไม่ใส่รองเท้าด้วย
หายเข้าไปในป่าชุมชนบ้านไร่เป็นแนวเขตติดต่อกับ
บ้านทานทองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
จุดที่หายไปเนี่ยค่ะจริงแล้วก็ไม่ได้ไกลจากบ้านลุงบุญมีนะคะ
เจ้าหน้าที่หาอยู่เจ็ดวันเต็มก็เจอแค่ใบไม้ที่ทำเป็นที่รองนอน
แล้วก็เจอรอยเท้าแต่ไม่เจอลุงบุญมี
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีอุปสรรคเยอะด้วยความที่ลุงไม่ได้ยินด้วย
เวลาตะโกนเรียกหรืออะไรก็จะไม่มีเสียงตอบรับจากคุณลุง
ครับน้องสาวก็เลยบอกว่าน้อยใจอะน้อยใจที่ค้นหาแค่เจ็ดวันเอง
อืมทำไมข่าวอื่นอื่นเขาหากันเป็นเดือนเดือน
เขาตามข่าวกันเป็นเดือนเดือนสองเดือนแต่ลุงบุญมีเนี่ยหาเจ็ดวัน
แล้วจบแล้วไม่เจอแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ทีมข่าวก็เลยไปถามตำรวจให้นะคะ พันตำรวจเอกเรวัตยืนธรรมผู้กำกับ ครับ
สภ.บ้านแซว ก็บอกว่าหลังจากที่ทางอำเภอมอบเรื่องคนหายให้กับทางโรงพัก
ดำเนินการต่อเนี่ยตำรวจก็เชิญญาติญาติเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าการค้นหาที่ผ่านมาก็ทำงานกันอย่างเต็มความสามารถแล้ว
แต่ก็ยังหาไม่เจอก็เลยยุติการค้นหาชั่วคราวเอาไว้ก่อน
แต่ญาติบอกว่าก็ยังมีความหวังก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
เจอเป็นหรือเจอตายก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงบุญมี
ลุงบุญมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลุงบุญมีจันแปลงเงินอายุหกสิบเจ็ดนะคะ
ใครเจอล่าสุดอะไรยังไงมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
น้องสาวบอกว่าติดต่อไปหน่อยเถอะเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะคะ
น้องสาวชื่อว่านางช่วยนะคะศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้า สี่ค่ะ
วัน เป็นตายร้ายดีญาติเขาก็อยากรู้ไง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ